อีกเหตุหนึ่งที่ประจวบคีรีขันค่ะ
คู่อริดวนปืนกันหน้าผับค่ะ

ถูกต้องลูกหลงยังไปโดนกระโปรงรถคนอื่นเขาเสียหายอีกคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดที่หน้าผับแห่งหนึ่งบริเวณถนนสุขจิต
เขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขัน
เยื้องกับร้านอาหารครัวชาวป่านะคะ

รายแรกคือนายกฤษดาอู่เงินอายุยี่สิบห้าปี
ถูกกระสุนเข้าที่บริเวณขาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลประจวบคิริขันไปแล้ว

เพราะว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยมีหมายจับคดีค้างเก่าด้วย
เคยก่อเหตุใช้ปืนยิงลูกสาวเสียเจ้าของร้านยาง
บริเวณแยกโรงเรียนกิติคุณเสียชีวิต

ยิงคู่กรณีที่ผับแห่งหนึ่ง
บริเวณสี่แยกไฟแดงเมืองประจวบคิริคันเสียชีวิตมาแล้วเมื่อหลายปีก่อน
ก็เคยมีคดีติดตัวนะฮะ ค่ะส่วนผู้บาดเจ็บรายที่สอง
เป็นผู้ชายอายุสัก สามสิบห้าถึงสามสิบห้า ปีไม่ทราบชื่อ
ถูกของแข็งตีเข้าที่บริเวณศีรษะจนแตกเลือดไหลอาบใบหน้าเลยค่ะ
อาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิสว่างประจวบธรรมสถานก็ประถมพยาบาล
แล้วนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลประจวบคิริขันตาม
กันไป ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด
มมหล่นอยู่ที่เกิดเหตุสี่ปลอกรองเท้าแตะสองคู่สร้อยทอง
หนึ่งเส้นแก้วยาติอีกหนึ่งใบและยังมีรถเก่งของผู้ที่มาเที่ยวผับ
จอดไว้แถวนั้นเนี่ยถูกลูกหลงค่ะโดนกระสุนปืนยิงไปที่บริเวณ
ฝากระโปรงหน้ารถเสียหายรวมถึงบริเวณกันชนท้ายรถก็เสียหายด้วย
เหมือนกัน ตำรวจสอบสวนนักเที่ยวซึ่งเป็นเพื่อนกับเจ้าของรถคันที่ถูกยิงเนี่ย
เขาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่ผับใกล้ปิดแล้ว
ตัวเขากับเพื่อนก็นั่งดื่มกินกันอยู่ภายในร้าน
ได้ยินเสียงปืนดังรัวหลายนัด
ดังสนั่นหวั่นไหวคล้ายกับคนยิงต่อสู้กันนะคะ
พอวิ่งออกไปดูปรากฏว่าก็เห็นคนได้รับบาดเจ็บ
และรถของเพื่อนก็ได้รับความเสียหายด้วย
เรื่องนี้ตำรวจก็จะติดตามผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ต้องดูว่าคนที่ถูกยิงแล้วก็เคยมีคดีติดตัวเนี่ย
มีปัญหากับใครอะไรหรือเปล่านะฮะ